ดูต่อการเมืองในบ้านเรานะครับเมื่อ วานนี้มีข่าวใหญ่หลังจากที่ศาลเนี่ยเพิกถอนสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งของคุณช่อพรรณิกาวานิชเนี่ยนะครับตลอดชีวิตนะฮะทีนี้ ก็มีหลายคนมาให้ความเห็นเรื่องนี้หนึ่งในนั้นครับคุณปารีณาไกรคุปต์คุณปารีณานั้นมีคดีเหมือนกัน คค่ะ อืมดีเนี่ยคนละแบบในส่วนของคดีอาญากับคุณช่อแ ต่ว่าถูกเพิกถอนสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือก ค่ะ
คำพิพากษาของศาลฎีกาด้วยนะครับนอกจากนี้ครับคุณปรินาไกรคุปอดีตสสราชบุรีพลัง
ประชารัฐเนี่ยเป็นนักการเมืองที่ถูกศาลฎีกาพิพากษาเพิก
ถอนสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตอันนี้เป็นคดีที่ดินนะที่
ใจแต่ไม่เห็นด้วยที่นางสาวพันนิกานั้นถูกลงโทษเพิก
ถอนสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเช่นเดียวกันคุณปรินาเนี่ยบอก
เนี่ยทำร้ายจิตใจของคนจำนวนมากรวมถึงตนเองแต่ไม่เห็น
ด้วยที่ถูกลงโทษเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองด้วยประเด็นทาง
จริยธรรมซึ่งไม่ใช่หลักการสากลไม่มีประเทศไหนทำกันหาก
นักการเมืองทำผิดก็ต้องลงโทษตามกฎหมายอาญากฎหมายแพ่ง
แต่ว่าไปตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยไม่ควรทำนะครับ
คุณปรินาบอกว่าปัญหาอยู่ที่ตัวบทกฎหมาย
และการทำหน้าที่ของปปชที่มีสองมาตรฐาน
สังคมก็ตั้งคำถามนาฬิกาของพลเอกประวิทย์จำได้ใช่ไหมฮะ
อันนั้นก็เกิดความค้างคาใจของคนในสังคม
คดีความของร้อยเอกธรรมนัฐตอนนี้ก็เป็นรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงเกษตรด้วยนะครับมีเสียง ของคุณปรินาไกรคุปฮะ
คือถ้าช่อเขาผิดเนี่ยก็ให้ควรจะเป็นเรื่องของการ
นำช่อไปปรับ หรือนำช่อไปจำคุกโดยไม่รอลงอาญา
เหมือนกับต่างประเทศที่เขาทำกันนะคะ หลาย ๆ ประเทศนี่ก็จะมีกฎหมาย
คุ้มครองผู้นำสูงสุดของประเทศ แล้วก็ถ้าใครโพสต์หรือละเมิด
นะคะ ก็มีบทลงโทษโดยการจับและปรับแพงมากด้วยนะคะ
แล้วก็จำคุก แล้ววันนี้เราเห็นภาพของปปชเนี่ย
ทำงานแบบสองมาตรฐานเลือกปฏิบัตินะคะสังคมตั้งคำถามเยอะ
คดีนาฬิกาลุงป้อม หรือคดีธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ
ซึ่งวันนี้ปปชใช้อำนาจในการชี้มูลความผิดเนี่ยตามดุลพินิจ
ซึ่งสังคมเนี่ยมันทำให้ปปชเสื่อมนะคะแล้วก็ตราบใดที่
แต่คือเราว่าศาลไม่ได้นะ เพราะศาลเนี่ยเขาตัดสินตามรัฐธรรมนูญเลย
ว่ามันจะต้องมันเขียนไว้เลยว่ามันจะต้องโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
เป็นอื่นไม่ได้ไงศาลก็เลยต้องตัดสินแบบนั้นเพราะนั้นว่าศาลไม่ได้เพราะศาลต้องว่าตามกฎหมาย คุณผู้ชมครับนี่ เป็นความเห็น ค่ะ
คุณปารีณานะฮะช่วงสายวันนี้ครับ Facebook ก้าวไกล อันนี้ เป็น Official Fan Page นะฮะเป็นเป็นเพจทางการของทางก้าวไกลนะโพสต์แถลงการเรื่องของการตัดสิทธิ์คุณช่อเนี่ยนะครับมันมาจากปัญ อ่าอืม
หาของรัฐธรรมนูลหกสิบที่ขยายอำนาจขององค์กรอิสระ
ถูกใช้เป็นเครื่องมือทำลายล้างทางการเมือง
ด้วยกลไกไม้บรรทัศน์ที่ชื่อว่ามาตรฐานทางจริยธรรม
หลักการไม่สอดคล้องกับประชาธิปไตยสากล
เพราะมีการให้อำนาจองค์กรหนึ่งมากำหนดมาตรฐานจริยธรรมขององค์กรอื่น
แล้วเนี่ยฮะสิ่งที่ออกออกมาเนี่ยก็คือเป็นการเปิดช่อง
ให้ตุลาการนั้นใช้อำนาจประหารชีวิตนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งประชาชน
ก็ตอกย้ำความจำเป็นในการแก้ไขหรือจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
คือหลายคนที่แสดงความเห็นไม่เห็นด้วยนะ
แต่คุณผู้ชมก็จะมองว่าโอเค
เรื่องของความผิดทางอาญาทางแพ่งอย่างที่คุณปรินาพูดก็ว่ากันไปในส่วนนั้น
แต่ว่าเรื่องการตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือว่าคนอยากลงสมัคร
มันควรให้ประชาชนเป็นคนตัดสิทธิ์เอง
ถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยก็จะตัดสิทธิ์เองก็คือไม่เลือกกลับมาแค่นั้นเองนะครับ